เพราะว่าวันนี้ของกินเราจัดแน่นจัดเต็มมากเลย
เมนูนี้เนี่ยดีต่อสุขภาพโดยเฉพาะผู้สูงวัยหรือว่าผู้หญิงอะไรอย่างนี้นะคะ
เป็นเมนูเต้าหวยน้ำขิงนั่นเอง
เป็นสูตรเด็ดสูตรโบราณสูตรฮอยอัน

ขายมานานกันเป็นหกสิบปีแล้วหอยอันเวียดนามนี่แหละค่ะ

เนื้อเนียนนะขาวนะน่าทานมาก
ดิฉันเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะที่ชอบทานเต้าหวยน้ำขิงมาก

คือปกติเด็กเขาจะไม่ชอบทานใช่ไหม
มันจะเผ็ดร้อนแต่ว่ามันมีประโยชน์มากนะคุณนะ
นี่คือร้านเต้าหวยรถเข็นเล็กของคุณยายกุ๊กเลถีอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะคะยัง
แบบว่าขยันขันแข็งแบบนี้อยู่เลย
เป็นเจ้าของตำรับเต้าหวยน้ำขิงสูตรฮอยอัน

เนื้อเต้าหวยขาวนุ่มละลายในปากเลยล่ะ
คุณยายเนี่ยเล่าว่าสูตรเต้าหวยหอยอันนี้นะคะ
มาจากตัวเองเพราะว่ามีเชื้อสายเวียดนาม
แล้วก็ได้สูตรมาตั้งแต่อายุ๒๐
เต้าหวยขายเลี้ยงลูกสิบสองคน
จนลูกได้ดิบได้ดีกันหมดเลยทุกคน
ตอนนี้คุณยายก็ไม่ได้ทำแล้วแต่ว่าถ่ายทอดวิชา

เห็นไหมนี่ก็เป็นหลานเนี่ยมาช่วยคุณยายขายอยู่นะคะ

เราก็เลยบุกไปถึงบ้านคุณยายอีกที
เพื่อไปขอสูตรขอดูเคล็ดลับกันสักหน่อย
ว่ามันอร่อยเด็ดขนาดไหนถึงขายดิบขายดีหกสิบปีขนาดนี้
คุณยายก็เผยเคล็ดลับแบบไม่กั๊กไม่หวงสูตรเลยก็คือ
เต้าหวยเนี่ยนะจะใช้ถั่วเหลืองซีกสิบกิโลกรัม
เอามาแช่น้ำค่ะ๓๔ชั่วโมง
จากนั้นก็เอามาปั่นใส่เครื่องปั่นค่ะ
พอแช่น้ำเสร็จมันนิ่มแล้วปั่นแล้วก็กรองแยกกากออกด้วยถุงผ้า
แล้วก็นำน้ำถั่วเหลืองใส่หม้อไปต้มให้เดือดอีกทีนึง
พอน้ำถั่วเหลืองเดือดประมาณยี่สิบนาที
ยกมาเทใส่หม้อที่มีผงเจี๊ยก่อ
ผงเจี๊ยบกอละลายน้ำซึ่งมันเป็นสมุนไพรจีน
มันจะทำให้น้ำถั่วเหลืองจับตัวเป็นก้อนไง
เป็นเนื้อเต้าหวยเพราะว่าถ้าลำพังเป็นน้ำเต้าหู้อย่างเดียวน้ำ
น้ำถั่วเหลืองอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่ได้จับตัวขนาดนี้นะฮะ
นาทีเนื้อน้ำนมถั่วเหลืองเนี่ย
มันจะจับตัวกันเป็นก้อนเป็นเต้าหวย
แบบนุ่มละมุนขาวแบบนี้ถูกต้องเลยก็นำไปตักขายได้เลย
ส่วนน้ำขิงเนี่ยการทำก็ไม่ยากเลย
ก็จะคัดเอาเฉพาะขิงแก่แบบพอประมาณนะคะ
มันจะให้รสแบบเผ็ดร้อนขึ้นมานะ
นำมาทำความสะอาดปลอกเปลือกออก
แล้วก็ซอยขิงให้เป็นแผ่นบางแบบนี้ค่ะ
พอซอยขิงเสร็จป๊าบนะคะก็นำลงไปต้มกับน้ำตาลทรายแดง
ให้รสแบบนี้ให้น้ำตาลใส่แดงใส่ใบเตยมีกลิ่นหอมด้วย

ใครอยากจะไปลองลิ้มความอร่อยของเต้าหวยตำรับฮอยอันคุณยายเนี่ยนะคะ
ก็ไปกันได้เลยนะคะตีห้าตลาดเช้าเทศบาล
ส่วนถ้าเป็นเวลาเย็นก็คือห้าโมงเย็น
หน้าสำนักงานปรายศนีย์ศรีศุกร์จังหวัดอุดรธานี

ขายอยู่สองที่นะในจังหวัดอุดรธานี
คือตีห้าช่วงเช้ามืดแล้วก็ช่วงหัวค่ำหา
ช่วงเวลาที่แบบนิยมรับประทานอะไรที่มันอุ่นร้อน
จริงมันต้องทานกับปลาท้องโกะตัวเล็ก

พี่นีระนองส่งมาเต้าหวยหอยอันน่ากินมาก
ถ้าชอบข่าวนี้ก็ไลน์มาบอกว่าชอบข่าวนี้นะครับ
ชื่อของคุณผู้ชมจังหวัดที่ดูอยู่
รวมไปถึงแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์
จะได้รุ้นรับเสื้อตลอดข่าวเช้านี้กันไป
มีคุณผู้ชมถามมาว่ากางเกงดิฉันได้ไหมคะ
เออเห็นบอกชอบกางเกงน้องใบตอง
แจกเสื้ออย่างเดียวกางเกงเราไม่แจกครับ